คุณผู้ชมคะในช่วงเวลาแห่งความสูญเสียนะคะ
กำลังใจจากคนรอบข้างนี่แหละถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด

เหมือนอย่างพี่หม่ำจกมกในตอนนี้นะคะต้องการกำลังใจอย่างมากเลย
และพี่น้องเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงอย่างคุณหน่งช่า
และคุณเท่งเถิดเทิงก็อยู่เคียงข้างกายไม่ห่างกันเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม
สำหรับการสูญเสียน้องสาวสุดที่รักอย่างพี่แววจกมกไปนะคะ
เห็นชัดจากภาพเหล่านี้นี่แหละค่ะ
นอกจากนี้พี่ชายที่แสนดีอย่างพี่หม่ำก็ขอทำหน้าที่ดูแลน้องสาวจวบจนวาระสุดท้าย
นอนเฝ้าที่งานศพไม่ยอมกลับบ้านแม้ว่าแขกเรือจะเดินทางกลับไปแล้วก็ตามนะคะ
สำหรับพิธีชาปนกิจศพแววจกมกจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้
ที่วัดคงคาอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
คุณผู้ชมสามารถติดตามภาพบรรยากาศพิธีชาปนกิจศพได้ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีนะคะ
ทีมข่าวของเราจะมีรายงานศพเพื่อร่วมเป็นการไว้อะไรให้กับพี่แววจกมกเป็นครั้งสุดท้ายนั่นเองค่ะ
คือต้องบอกว่าตลอดระยะเวลานะคะที่มีพิธีสวดพระอภิธรรมศพเนี่ยทุกๆวันนะคะพี่หม่ำก็จะนั่งเฝ้าอยู่ที่หน้างานแบบนี้นะคะเป็นประจำเลย
แล้วก็ตอนกลางวันก็จะนอนหลับเพราะว่าตลอดทั้งคืนนะคะก็ต้อนรับแขกเรือ
แล้วก็อยู่เป็นเพื่อนพี่แววในทุกคืนเลยพี่หน่งชัชชาเขาแชร์เรื่องราวไว้แบบนี้
ค่ะหลายคนได้ติดตามเรื่องราวนี้จากไอจีของพี่โหน่งนะ
ก็รู้สึกได้ถึงกำลังใจนะคะแล้วก็ความรู้สึกดีที่คนรอบข้างส่งให้กับคุณหม่ำตลอดเวลาเลย
ถึงแม้ว่าเวลาจะเป็นช่วงเวลาที่ท้อแท้มากก็ตาม
ใช่หลายคนนะคะก็ส่งกำลังใจผ่านทางแคปชั่นผ่านทางไลน์ส่งไปทางพี่โหน่งนี่แหละ
บางคนก็ส่งมาทางหน้าจอไทยรัฐทีวีด้วยก็มีเหมือนกัน
บันเทิงไทยรัฐของเราก็ส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของพี่หม่ำด้วยอีกหนึ่งกำลังใจแล้วกันนะคะ